แต่ว่าใครที่อยากจะเห็นอะไรที่มันแปลกนะคะเป็นเรื่องราวของประเพณี
หรืออยากจะเห็นผีเปรตตัวเป็น
จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
งานนี้คุณจะได้เห็นเปรตหลายตัวยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน
คุณไม่ต้องดูทางนี้คุณดูทางโน้น

ดูทางนู้นไปดูกันค่ะ

อันนี้ไม่ใช่เป็ดอันนี้เป็ด
โอ้โหเห็นไหมคุณแลบลิ้นปิ้นตายืดคอตาถลนได้แบบนี้
ถ้ามาตอนกลางคืนก็ตัวใครตัวมันล่ะครับ
ตอนกลางวันดิฉันยังไม่อยู่เลย
แต่ว่าต้องบอกว่างานนี้ต้องอยู่รอดูเลยนะคะ

เป็นมหากรรมงานประกวดหุ่นเปรตพาเรทเปรตเดือนสิบเมืองนคร
ในเทศกาลศาสตร์เดือนสิบประจำปี สองพันห้า
ที่ทางจังหวัดนครศรีธรรมราชเขาจัดขึ้น
งานนี้ก็เลยมีทั้งชาวบ้านหน่วยงานโรงเรียนต่างในจังหวัด
ส่งตัวแทนมาเดินขบวน
แล้วก็ทำหุ่นผีเปรตมาประกวดกันด้วย
ก็คือว่า พื้นที่ไหนจังหวัดไหนชุมชนใดเนี่ยนะคะที่ทำหุ่นเปรตออกมาสื่อความหมายเรื่องบาปบุญคุณ
และใช้วัสดุจากธรรมชาติที่หาได้ในท้องถิ่นเป็นหลักได้ดีที่สุด
ก็จะเป็นผู้ชนะไปนะคะ

เดี๋ยวนี้มันยุคทันสมัยไฮเทคใช่ไหม
ก็ต้องมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำหุ่นเปรตด้วย
อย่างเช่นตัวนี้พาไปดูกันค่ะ
เปรตที่สามารถยืดคอได้หดคอได้ด้วย
อลังการงานสร้างมากเนี่ยตัวนี้ตัวนี้
โอ้โหมียืดมีหดได้มีแปลงร่างได้
นี่มันเปรตทานฟรอเมอร์นี่ ฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดูดู

ล้ำสมัยไฮเทคเลยจริงเลยนะคะ
เรียกว่าปังมากเลยสำหรับขบวนนี้
ก็เลยรับรางวัลชนะเลิศประเภททุน หนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็ประเภทขบวนแห่อีกหนึ่งหมื่นห้าพันบาทไปด้วย
ไม่ธรรมดาจริงนะคะก็ถือว่าในเรื่องของการจัดประกวดหุ่นเปรตเนี่ยสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับบรรดานักท่องเที่ยวและผู้ที่มาชมงานเป็นอย่างมาก
แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือว่าเป็นการจัดงานเรื่องของเทศกาลนะคะ
ที่ทำให้เห็นถึงวัฒนธรรมประเพณีของชาวใต้
ที่หาที่ไหนได้ยากนะคะแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นด้วย
ประเพณีศาสตร์เดือนสิบก็ใกล้เข้ามาแล้ว
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันอีกหนึ่งวัฒนธรรมของชาวใต้ที่เขาจะจัดกันขึ้น
อกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายอย่างนะที่เขาจะทำบุญกันนะ
มีขนมมีการมาร่วมบุญกันอีกมากมายด้วย

เป็นส่วนหนึ่งที่เขาสืบทอดแล้วก็อนุรักษ์ต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
แต่ว่าก็ด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงไป
คุณผู้ชมการทำหุ่นเปรตมันก็จะมีความทันสมัยมากขึ้น

ยืดหดหดยืดยืดหดหด ได้ นี่คุณ ใช้เทคโนโลยีอะไรคะ
เทคโนโลยีแบบส่วนตัวไขลาน
แป๊บหนึ่ง ก่อนที่กระดูกจะเคลื่อนไปมากกว่านี้